ไปดูงานแข่งเรือที่บ้านรัตนวาปีนะครับ
แต่ว่ามันเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกัน

ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบ

โอ้โฮ
พี่เบิร์ตตำรวจมาระงับเหตุ
ระงับเหตุคือความตั้งใจที่จะระงับเหตุ
เห็นคนทะเลาะกันไง เออ ก็เลยเตะเข้าไป
จังหวะนั้นไม่รู้ท่านตัดสิน ไม่รู้ท่านตัดสินใจยังไง
หวดเข้าไปเข้าตรงไตมั้ง

ภาพที่เห็นเกิดขึ้นในงานแข่งเรือที่บ้าน
รัตนวาปี อำเภอพนมไพรครับจังหวัดร้อยเอ็ด
ในช่วงงานแสดงมหรสบตอนกลางคืน
ทะเลาะวิวาดกันนะดิกลุ่มวัยรุ่นนะ
ตำรวจก็ระงับเหตุแต่ภาพที่เห็นเป็นตำรวจ
เตะเข้าไปที่นะฮะบั้นเอวของชาวบ้าน
ก็มีการตั้งคำถามว่าเฮ้ยเหมาะสมเปล่าแบบนี้เหมาะสมหรือเปล่า
เหตุเกิดคือวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
จากการสอบถามตำรวจสพพนมไพรชี้แจงแบบนี้เอาฟังตำรวจก่อน
บอกคืนเกิดเหตุวัยรุ่นมันทะเลาะกัน
สิบตำรวจเอกธนาวุฒิโป๊ะประนม
เข้าระงับเหตุโดยมีนายชานนท์ศรีลาดลาวผู้ชายในคลิป

จึงแนะนำให้ไปทำแผลที่โรงพยาบาลพนมไพร

มึงเป็นหมอเหรอ ไอ้รวย
มีการอวยพรไปด้วย ตำรวจก็เลยให้เพื่อนพาไปแม่ ค่ะ
ดอมหันมาเห็นผมลำบากใจในการจะอ่านข้อความนี้
เบิร์ตหายใจอยู่เฮือกหนึ่ง
ต่อมาไม่นานก็คือคืนเดียวกันแหละนะ
นายชานนท์เนี่ยไปก่อเหตุอีก
สิบตำรวจเอกธนาวุฒิจึงบอกให้กลับบ้าน
แต่นายชานนท์เนี่ยไม่พอใจด่าใส่ด้วยคำหยาบคล้ายหลายครั้ง

โอ้โหอันนี้อธิบายก็ลำบาก
เอาเป็นว่าด่าดูหมินเหยียดหยามในศักดิ์ศรีเรื่องการศึกษา
และการเป็นตำรวจก็แล้วกันดอม

นะแล้วก็สิบตำรวจเอกธนาวุฒิก็เลยเข้าไปคุมตัว
แต่นายชานนท์ขัดขืนขัดขืน
พยายามจะต่อยหน้าตำรวจด้วยนะฮะ
ลองฟังตำรวจเขาบ้าง
เพราะคนในคลิปเนี่ยรูปร่างใหญ่โตนะครับ

ผมก็เตือนลูกน้องให้ระมัดระวังครับ
ให้ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้กฎหมายนะครับ

ฝ่ายก็อาจจะมีการผิดพลาดนะครับแต่
ผมก็จะกำชับผู้ใต้บังคับบัญชาให้ปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความภายใต้ของกฎหมายนะครับ
ท่าทีทั้งสองฝ่ายไปยินน้ำแข็งว่ามันจะจบไหม

เหรอ เออปรับความเข้าใจกันได้
น้องชายของนายชานนท์มาขอโทษตำรวจแทนพี่ชาย
บอกคุณตำรวจผมขอโทษนะพี่ผมเมาขาดสติ
ตำรวจก็บอกโอเคได้ได้
ตำรวจเองก็มอบเงินปลอบขวัญกลับไป
เพราะเตะเขานี่ไปเตะเขา
ก็จ่ายไปหมื่นนึงแต่เรื่องคดีต้องดำเนินกันไปนะ
นายชานนท์โดนสามข้อหาครับ
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ดูหมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วเสพของมืนเมาประพฤติตนวุ่นวาย
ซึ่งอยู่ระหว่างขอประกันตัวครับ